ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้เลย ค่ะ มันผิด ปกติตอนไหนสี่เดือนเนี่ยเหรอ?

มันเริ่มมีข้อผิดสังเกตอะไรยังไง

อ่าใช่ค่ะ
ใช่ก็ เรารู้สึกตอนไหน

มันไม่แน่ใจมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ

หลายๆอย่างมันมันเปลี่ยน

มัวแต่กำลังเพิ่งคลอดลูกไม่นาน
จะมีนมให้ลูกกินไหมหรืออะไร ไหม ไปโฟกัสที่ลูกอย่างเดียวค่ะไปโฟกัส ที่ลูก
แล้วพอเหมือนมันมารู้ตัวอีกที เอ๊ะทำไมมัน มันเดี๋ยวมันวันนี้ทะเลาะกัน
เดี๋ยววันนี้ก็ดีแล้วคำพูดมันเริ่มมีแปลกๆมันเป็นไซ ส์มาว่าแบบ อืม
เราทะเลาะกันอีกแล้วแล้วเราก็ไม่ แน่ใจ สัญญาณไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะว่าว่าแบบเขาบางทีเขาก็พูดบางทีผมก็คิดนะว่าผมยังรักคุณอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พอเราเริ่มรู้สึกว่ามันมีอะไร แปลกๆ เราคุยกันเราให้ โอกาสซึ่งกันและกันไหมคะช่วง แรกๆ อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้โอกาสค่ะก็ให้โอกาสเพราะว่าพอพอรู้เรื่องจริงๆแล้วพอรู้เรื่องแล้วก็ให้โอกาสนะคะ อืม
ก็พยายามจริงๆแล้วพยายามแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำ แต่แบบคือหน้ามันไม่ได้จริงๆอืม
มันไม่ได้จริง ๆค่ะ อ่า เขาบอกว่า คุณเริ่มไปรู้ จาก เฟซบุ๊ก ว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว รู้จาก เฟซบุ๊ก คุณไปรู้ได้ไงว่ามีบุคคลที่สามเกิดขึ้นมา อืม ค่ะ
คือจริงๆแล้วมีคนมาบอกก่อน มีแบบมีคนมาชอบมีคนมาบอก แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยมีคนมาบอกไอ้เราก็ลองดูบ้างสุ่มเช็คบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าคือปกติเนี่ยเป็นคนแบบไม่ จับ ไม่เช็คไม่อะไรเลย ค่ะ ปล่อย พอ มีคนมาบอกเนี่ยเราก็เริ่มแบบ ไหนลอง เช็คดูบ้างลอง อะไรดูบ้าง ไม่ เช็คพอคน พูดเยอะๆมัน ก็ทำให้เราเอ๊ะยัง ไงวะ อืม
ก็ทราบว่าเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเยอะแยะเขาก็คุยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนมันมันยังไม่ได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันไม่ได้ชัดเจนเหมือนเหมือนคนนี้
คนนี้เนี่ยมันมารู้เพราะมีคนมาบอก มีคนมาเริ่มบอกว่าเห็น เจอ ตามสถานที่ต่างๆ บาง ที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม อืม อืม
เราก็เลยเอ่อเช็คเบอร์โทรศัพท์ที่เขาโทรออกบ่อยๆ เพราะว่าเขาโทรเยอะมากอยู่ๆค่าโทรศัพท์ก็ขึ้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ลองดูซะหน่อยเซิร์ชเบอร์เจอปุ๊บเจอปุ๊บเช็กอินที่นี่มันก็ที่เดียวกับอดีตซ้ำนี้เราไปหมดเลยเขาเช็กอินที่เดียวกันหมด
แล้วอันนี้อันนี้ยังไม่ ถามเรื่องดวงนะถามว่ามีโอกาสจะกลับมาดีกันไหม มันก็เลย โป๊ะ
คือตอนนี้ มัน ยาก แล้ว อะค่ะตอนนี้มันยาก แล้ว คือ คือถามว่ารักไหมรักค่ะทุกวันนี้ก็เวลาใครถามตุ่นก็ตอบทุกครั้งนะคะว่าตุ่นก็รัก ใจ เราอะ ใจ เราอะไม่ให้ โอกาสละ
แล้วตุ่นไม่ได้รักแบบพ่อของลูกเหมือนที่เขาบอกว่าเขารักตุ่น เหมือน เป็น แม่ของลูก ด้วย ตุ่นตอบได้ว่าตุ่นยังคง รักแบบสามีภรรยา เหมือนเป็น แม่ ของลูก
แต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงค่ะว่า เราไม่สามารถที่จะอยู่กับคนที่ไม่รักเราได้
คือเราต้องยอมรับว่าชีวิตเราก็เป็นของเรา เราก็ควรที่จะมีโอกาสที่จะเลือก ที่จะอยู่กับตัวเราและรักตัวเราให้มาก
รักลูกเราให้มาก เพราะฉะนั้น อย่างที่ตุ่นบอกอยู่เสมอว่าเราไม่สามารถที่จะ บังคับ ใคร ให้ใครมารักเราได้บังคับให้ ใคร
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าตุ่นผิดหวังกับความรักไหมณตอนนี้ตุ่นไม่ผิดหวัง
แต่ตุ่นผิดหวังที่เขา มีไอดอลเป็นใครตั้งหลายคนทำไมเขาเป็นไอดอลให้ลูกสองคนไม่ ได้ ไม่ ได้
เขาจะย้อนกลับขึ้นมาเคยดูนะเราดูดวงเนี่ยนะ

เขาจะกลับมาง้อแน่นอนในวันข้างหน้าและถ้าเกิดเขาไม่ง้อนะเขาจะถูกกระแสต่างมากมาย
กระแสจากความน่ารักของลูกที่เติบโตและดวงชะตาลูกนะเป็นดวงชะตาของอภิชาตบุตร
ดวงชะตาลูกเป็นมหาอุดดวงชะตาลูกจะได้ดีดวงชะตาลูกจะโด่งดังมีความสำเร็จบนดอกผล

แสดงว่าตุ๊กตุ๋นเองก็อยากรู้เรื่องลูกไม่ใช่
ยกเว้นตุ๊กตุ๋นอย่าไปมีใครนะอย่าไปมีใครก่อนที่เขาจะกลับมามันไม่เร็วเนี้ย
คุณบอกให้เขารอเหรอคะ รอ

เสียเวลาฉันเปล่าๆฉันสวยฉันสดขนาดนี้ บ้า เหรอจะมา รอ คนใหม่มาเขา ติดต่อกลับมาบ้างป่ะ
ดูดีกว่าดูแลฉันดีกว่าฉันก็ต้องเปิดโอกาสให้คนใหม่สิจ๊ะ

อาหารเป็นพิษแล้วยังกินอีกเหรอ

เราเป็นผู้หญิง จะไปให้ใครมา อะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้ง่าย
มันไม่ได้อะไรยังไงแต่ถ้าเขาดูแลฉันดีอบอุ่นดูแลลูก
จริง ซื้อบ้านให้หลังนึงนี่ฉันเป็นเมียถือกระเป๋าไปช้อปปิ้งไปวันๆไม่ดีกว่าหรือจริง
หมอกำลังจะบอกถึงภาพลวงตาภาพใหม่

ฉันกำลังจะสมมุติว่าถ้าเจอแบบนี้มันต้องเปิดโอกาส

ในดวงชะตา ถ้าจะรอผู้ชายแก่ๆ คนหนึ่งที่แก่กว่าตุ๊กตุ่น
บัดนี้ถ้านี่อายุ เขาสามสิบแปดแล้ว อายุเขาสามสิบแปดอย่างถ้า เจอผู้ชายสักคนแก่ก็ต้องห้าสิบขึ้นไป ทำไมรอแก่ๆล่ะ ค่ะ เน้นแก่ด้วย ค่ะ โอ้
มันต้อง เด็ก ไม่ เกี่ยว ไม่ชื่นใจใช่ไหมไม่ชื่นใจ
เราเนี่ยให้ความสำคัญกับครอบครัวเพราะเรา รู้แล้วเราเข้าใจ ค่ะค่ะ
ดวงชะตานี้เนี่ยมันมีหลักอยู่อย่างหนึ่งว่า
ครอบครัวเขาก็แตกแยกนั่นเป็นข้อมูลที่รู้ใหม่จากตัวเขาเลย
เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นข้อมูลอย่างหนึ่งว่า
เขาก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่ใช่แปลว่าเขาจะต้องเป็นพ่อม่ายอย่างเดียว
แต่ครอบครัวที่แตกแยกด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็ยังอยู่ในเงื่อนไข
ของการกลับมาเป็นคนรักที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
บนความผิดพลาดที่เดินผิดไป

เพราะว่าทุกวันนี้เขายังกลับมาหาลูกบ้างไหมคะ

ช่วงแรกๆก็มีมีมีกลับมาหลังจากที่ตุ่น
แบบว่าไม่ไม่ได้บล็อก ไม่ได้บล็อกไลน์ไม่ได้บล็อกการ ติดต่อ ค่ะช่องทางของการสื่อสาร

วันนี้ก็เดี๋ยวคุยดี อยากเจอลูก
อีกวัน หนึ่ง ก็ก็กลับมา ทะเลาะกันละ แกว่งแกว่ง
เสน่หามนตรามยังไม่หมดไง
เสน่หามนตราจากอีกฝ่ายยังไม่หมดไง

คุณตุ๊ก ตุ๋นถ้าเกิดวันพรุ่งนี้คุณไปได้สามีใหม่นะ ค่ะ

อยากจะได้ผัวใหม่ เออใช่ไหมเออทันทีถูกต้องไหม เออนั่นไง

ความอาพับของชะนี เอาอย่างนี้
ขออนุญาตถามสองคำถามเลย ค่ะ
ราศีไหน สามเดือนสุดท้าย
คุณมีโอกาสจะโดนคู่รัก บอกว่าหมดรัก
ราศีที่จะต้องถูกหมดรักเนี่ยนะ

ไปมีรักกับใครหรือ ไปมีรักกับใคร
ชัดเจนมากเลยค่ะ อย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นอันนั้นของเขารักไปวันๆ
สิงห์เนี่ยชัดแต่มันก็เป็นแค่ห่วงเวลา

ก็คือประมาณสิงหากัญญาปีหกศูนย์
ไอ้คนที่หลงระเริงไปเพราะไปมีใครเนี่ย
มันจะมีสติกลับคืนมาว่างั้นไม่เห็นมีอะไร
กลับบ้านดีกว่า ไม่เจริญงานก็ไม่มีเงินไม่มีอีก
หน้าแห้งลำบากเลยนะคราวนี้
แล้วราศีที่คู่รักที่หายไปแล้วมีโอกาสจะกลับมา

ราศีที่ครูรักที่ห่างไปไกลจะกลับมานะ
ได้แก่ราศีกันกับมีน
ถ้าเร็วนี้นะถ้าเกิดว่าใครที่เคยมีการร่วมรักสมัครจิต
มิใช่หลงกันแต่รูป พิษกันภายนอก
มันจะมีโอกาสกลับมา
คบค้าสมาคมผูกพันเกื้อกูลอีกครั้งหนึ่งคือสิง
คือราศีมีนกับราศีกันตั้งแต่ประมาณสิงหาปีนี้
จนถึงสิงหาปีหน้าฟันทง

เชิญเมื่อกี้ดวงลูกสองคนเลยนะ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้บอกไปแล้วแง้มไปแล้วว่าเป็นลูกดี
ดาวลูกเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดซึ่งยากมาก
หมายว่าคนที่เกิดใน ปีมะเมียโดยประมาณ
จะได้ตำแหน่งที่ดาวพระหัสเป็นมหาอุด
และมันเป็นตำแหน่งของบุตรของคุณตุ๊กตุ๋น
ก็แปลว่าลูกมีสิทธิ์มีได้ สองถึงสาม คน
ถ้ามีสองถึงสามคนเนี่ยจะมีสองคนก็ได้สามคนก็ได้หนึ่งคนก็ได้นะ
มีหนึ่งถึงสามคนแต่ชัดเจนคือสองเนี่ยนะ

คือลูกนั้นจะจำเริญ ด้วยการศึกษา
ด้วยวุฒิภาวะวัยวุฒิคุณวุฒิ
ที่มีความรับผิดชอบที่มีความสำเร็จ

ทั้งสอง คนเลย สุดยอดเลย สุดยอดทีนี้มาดูดวงลูก ค่ะ
มี เชอตากับ มาติน มาตินค่ะ

ตามดวงเชอตาเนี่ย อายุปัจจุบันก็สองปีกับสามเดือนและสิบห้าวัน
ในวันบันทึกเทปเนี่ย ลัคนาอยู่ราศีกัน มีดาวอังคารเป็นมหาจักรกุมจุดเกิด
ก็แปลว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กขยันตนุรักษ์เป็นสุภะ
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ฝ่ายดี
จะมีความจำเรินก้าวหน้าสูงกว่าที่แม่เคยเป็น
โดดเด่นที่ที่แม่เคยมี
เข้าใจยัง เออ แค่นี้มีความสุขแล้ว มาติน
เกิดวันที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองร้อยห้าสิบเก้าตอนเก้าโมงเช้าเก้านาที
ลักษณะอยู่ราศีเมษเป็นไง
ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินต้องเกิดเมฆกรกฎตุลมังกร
และมาตินดาวมุทยูกุมจุดเกิดเด็กคนนี้เป็นเด็กที่โลกเกือบเป็นเกือบตาย
เด็กคนนี้เป็นเด็กที่ต้องเจอเหตุเพศภัยแล้วแข็งแกร่งตามการเวลา
เข้าใจไหมต้องเลี้ยงดูให้ระวังเพราะเด็กคนนี้มีโอกาสจะ
นี่ต้องพูดตรงนะมีเหตุให้ป่วยเจ็บหนัก
ดาวอายุเป็นวินาศแปลว่าเด็กคนนี้ต่อไปจะมีเรื่องที่โรคเจ็บไข้ได้ป่วย

วางแผนอนาคตหารายได้อะไรให้กับเด็กยังไงได้บ้าง
คือตอนนี้ก็หันกลับมา ทำงาน ค่ะทำงานเต็มตัว กลับมา ทำงาน
ก็กลับมารับงานเหมือนเดิม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็พยายามมองหาธุรกิจเหมือนกัน
แต่ว่าตัวเองก็ก็ยังไม่แน่ใจ
ว่าจะสามารถทำธุรกิจอะไรได้ไหม

เพชรพลอยเจลลี่และอัญมณี

ธิบดีในภพกรรมะอาทิตย์คือทองคำคือเพชรคืออัญมณี
และอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ไปขายแพร่ในตลาด
มันเป็นอาชีพที่ว่าทุกคนจะต้องแย่งกันและเลือกซื้อจากคนขายครับ
อาชีพเพชรพลอยเจลลี่ไปเรียนรู้เรื่องนี้และจะเรียนรู้อย่างรวดเร็ว
พอได้ดวงชะตาของคุณนะคะ ตามดวงเนี่ยต้องใส่เพชรแล้วเกื้อกูล
ดวงชะตานี้ต้องพลอยสีนี้นะคะโอ้โหตุ๊กตุ๋นจะโด่งดังและประสบความเร็จ
เป็นคนที่แบบชำนาญการอย่างรวดเร็วภายในเวลา สองสาม ปีเลย
นี่ดวงชะตานี้ทำได้ไหมรวยฟันทงนี่
อุบัติเหตุสุขภาพของนางอาจจะเป็นยังไง
คืออย่างนี้คุณแม่เนี่ย มันมีเกณฑ์สูญเสียเหมือนกันนะ
คือดูแลแม่ให้ดีไปตรวจร่างกายทุกรอบหกเดือนตามหลักทางการแพทย์
ไม่ใช่ไปตรวจกับหมอดูนะ ว่า ค่ะค่ะ

อาจารย์ดูว่าหลังจากนี้หลังจากวันที่สิบหกมกราคมไปปีครึ่ง
ราหูทัพอาทิตย์ญาติผู้ใหญ่จะป่วยก่อนจะป่วย
แล้วหลังจากนั้นในปีครึ่งราหูทัพพระจันทร์คือแม่

แปลว่าตั้งแต่กลางปีสองพันหกสิบจนถึงปลายปีสองพันสิบเอ็ด
มีเกณฑ์สูญเสียแม่มากที่สุด
ถ้ามันลอดผ่านตรงนั้นไปได้
คราวนี้ก็อยู่ยาวไปอีกเป็นสิบปี
แล้วก็ตอนนี้ใช้หลักทางการแพทย์อย่างเดียว

ชีวิตนางจะเริ่มดีขึ้นไหม

มาเยอะ แล้วค่ะ มาหนึ่งปีแล้ว
ทุกเรื่องโดนหมดพ่อไม่สบายแม่ไม่สบาย

ดวงชะตาดูเลยคุณต้องจบแล้ว

มันคือความสุขของคนคนหนึ่งในโลกนี้

ตุ๊กตุ๋นจะหน้าเด็กลงทุกวัน
ยิ่งจะมีความมั่นคงในหน้าที่และการงาน

ชิดแม่นดีลีทของเก่าทิ้งเริ่มต้นใหม่เลย มั่นใจมาก เขามั่นใจมากเลยอะ

สุดท้ายค่ะฝากข้อคิด

อย่างที่ตุ่นจะมักจะพูดอยู่เสมอนะ

หันมารักตัวเองให้มากๆ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเข้มแข็งมากเพียงพอ

แล้วทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรา

พยายามที่จะมีความสุขให้ได้ทุกๆวัน

มันดูเซเป๋ไป

เปรียบเทียบกับผู้หญิงคนที่เรากำลังคุย

ข้างในเธอน่าจะอ่อนแอที่สุด
สิ่งที่เราเห็นกลับเป็นความ
เข้มแข็งแล้วก็พร้อม

บางคนเขาบอกว่าเวลามีทุกข์เราจะต้องร้องไห้

เราคงยิ้มไม่ออก เวลามีทุกข์

ทุกคนเคยเป็นหมดมดดำก็เคยเป็น

จะมีคนพยายามจะบอกเราว่า

แต่คำนึงทุกคนเกิดขึ้นหมดฮะ
อดทนเพื่อที่จะหัวเราะ

มันเป็นแค่เรื่องตลก

สิ่งที่เราทุกข์อยู่ อาจจะเป็นที่เรื่องตลก

ความจริงในวันนี้ก็เป็นความจริงที่บอกให้

มีกำลังใจว่าจากนี้เป็นต้นไป
คุณไม่ต้องไปหวังพึ่งใครอาตาหิอาโตโนนาโถ

แล้วมันจะเกิดปฏิหารในชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
ขอบคุณคุณแม่ลูกสอง

ในคืนนี้ค่ะ ตุ๊กตุนค่ะ

คราวหน้าถ้ามาเป็นแขกเราอีก
ขอเชิญลูกน้อยทั้งสอง

ใช่ต้องฟันทงเพราะว่าดวงดีทั้งคู่เลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคุณผู้ชม

แล้วก็ติดตามดูดาวของเราได้

เป็นอย่างไรบ้างกับรายการท็อกทะลุดาว
ทุกคืนวันพฤหัสบดี

ไทยรัฐทีวีเลข สาม

สวัสดีค่ะ ตามข่าวเมื่อกี้อ่านในสคริปต์ก็
ตกใจเพราะว่าเราเคยเจอกิ๊บก็จะรู้สึกว่ากิ๊บน่าจะมี
แฟนเป็นผู้หญิงด้วยกัน ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจอย่างนั้นค่ะจะเข้าใจว่าเราเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ความจริงๆมีแฟนเป็นผู้ชาย และที่สำคัญ เป็นผู้ชายค่ะ
กำลังจะเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวในเร็ววันนี้ ตามดวงเป็นคนงกใช่ไหมฮะอย่างที่พ่อหมอลักษณ์บอก

ซึ่งคุณหมอก็งงว่าเราเล่นกีฬาได้ยังไง
ไปประเทศไหนก็มีคนเข้ามาจีบมาชอบตลอด แสด ก็มี ค่ะ มี

คุณก็เคยมีแฟนอยู่เมืองนอกเมืองนานเหมือนกัน

นัทคุณเริ่มชอบเขาตอนไหน?

คน เดียวครับไปหาแม่ ไปคุย ตรงๆเลย
ว่าเอ่อชอบลูกสาวเขานะ

พลังมันมาจากไหนไม่รู้ที่จะสู้ต่อ ใช่